ตอนนี้เนี่ยนะคะทุกคนก็เดือดร้อนหมดแล้วค่ะคุณผู้ชม
โดยเฉพาะคนขายลอตเตอรี่คนนี้
คือเขาบอกว่าโอ้โหพอเลื่อนออกลอตเตอรี่งวดหนึ่งเมษา

เลื่อนไปอีกเป็น สิบหก พฤษภามันขายลอตเตอรี่ไม่ได้

เขาได้รับผลกระทบไปลงทะเบียน

ทีนี้ค่ะเลยโมโหเอาลอตเตอรี่ทั้งแผงที่มีอยู่นะนะ
มูลค่าเนี่ยประมาณสักสามแสนกว่าบาทราดน้ำมันคุณ
แล้ว จุดไฟเผาแบบนี้เลยค่ะเผาทิ้งเลย
บักไหนวะคนขายลอตเตอรี่รวยเนี่ยมึงกู

แล้วลอตเตอรี่เนี่ย ฮะ เอามานี่ จะกูอะไรวะ โอ้ย เอามากันไหน
โอ้โหเนี่ยเป็นภาพแบบนี้คุณผู้ชมแชร์กันในเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กเนี่ยใช้ชื่อว่าพรทิพย์ชื่นชมเขาโพสต์วิดีโอนี้
คือผู้ค้าทนกับพิษเศรษฐกิจไม่ไหว
โควิดสิบเก้ามันระบาดเอาก็ลงทุนไปซื้อลอตเตอรี่มาขายก็ขายไม่ได้
เลื่อนออกรางวัลไปจากสองพฤษภาเลื่อนไปอีกเป็นสิบหกพฤษภา
ทีนี้ต้องกู้เงินมาลงทุนไงคะต้องหาจ่ายเงิน
คือต้องไปหาเงินมาจ่ายให้กับนายทุนที่ไปกู้มา
พอไปลงทะเบียนเพื่อที่จะเอาเงินเยียวยา ห้าพัน บาทก็ไม่ได้
เขาเนี่ยเป็นคนขายลอตเตอรี่แต่เหตุผลที่ไม่ได้อะ
ทางเว็บบอกว่าเขาเป็นเกษตรกร เลยแบบโอ้โหมันมืดแปดด้านไปหมดเลย
ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะเอาแผงลอตเตอรี่ที่มีอยู่เนี่ย
มูลค่าเนี่ยประมาณสามแสนบาทเทที่พื้น แล้วก็เมื่อกี้เอาน้ำมันราดจุดไฟเผาเนี่ยนะคะ ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยเหลืออยู่สองร้อย
กับเหลือปลาช่อนอีกตัวนึง ใช่เมื่อกี้ไงบอกว่าเนี่ย แล้วก็ถือปลาช่อนมาโชว์นะฮะ
มีแค่นี้ที่จะประทังชีวิตนะคะ
มันเป็นความกดดันจริงนะฮะ
เพราะว่าลงทุนซื้อลอตเตอรี่มาและขายมาสามวัน
ขายได้สองร้อยบาทรัฐบาลก็ไม่ช่วยอะไร
ลูกอีกตั้งหลายคนนะฮะให้เอาเงินที่ไหนจะมาเลี้ยง
นะครับใครบอกว่าคนขายลอตเตอรี่รวยอยากให้มาดู
นะฮะนี่ก็เป็นสิ่งที่เขาเก็บกฎมาแล้วเขาเลยบอกเออเผาทิ้งซะเลย
นะฮะ ใช่ค่ะทีนี้พอเผาเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็คงจะคิดได้คุณผู้ชม
ดูลอตเตอรี่ที่เหลือเหลืออยู่สามใบตั้งสติได้
คือเขาก็บอกนะว่าทำด้วยความโมโหแล้วก็อัดอั้นตันใจ

เพราะว่ามันกลายเป็นว่าไอ้ที่เผาไปเนี่ยก็เสียเงินทุนไปสามแสนกว่าบาทนะคะ
ทีนี้บางคนเขาก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะว่านี่คือลอตเตอรี่เก่าอันเก่าหรือเปล่า
เพราะว่ามันก็ไม่ได้เห็นวันที่แต่บางคนเขาก็บอกว่าโอ้โหน่าสงสารจริงเลย
เพราะว่าเขาลำบากจริงถึงมาทำแบบนี้
นี่ดูสิคะมีเด็กอยู่ในคลิปด้วยดึงเด็กมาเนี่ย
ซึ่งผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามหาข้อมูลรู้ว่าผู้ชายคนนี้
เขาเป็นคนที่จังหวัดเลย
พยายามสอบถามไปยังเจ้าของเฟซบุ๊ก
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถติดต่อได้
เดี๋ยวขอติดต่อไปอีกรอบหนึ่งก่อนนะคะคุณผู้ชม
ถ้าคืบหน้ายังไงเดี๋ยวรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบในช่วงข่าวถัดไปนะคะ